เกิดขึ้นที่สุราธานีสองแม่ลูกค่ะเขาทำงานอยู่ในสวนปามนะคะ
เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงก็กำลังจะเอาข้าวไปทานกับสามีที่ทำงานอยู่อีกจุดหนึ่ง
เหมือนคุ้มคลั่งเลยน่าจะคลั่งยาเสพติดนี่แหละ
วิ่งมาข้างหลังแล้วก็เอามีดพระเนี่ยฟันทั้งแม่ทั้งลูกเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะ

เลือดนี่ไหลไม่หยุดเลยนะคุณแม่โดนฟันเข้าไปที่ศีรษะที่กลางอก
ส่วนคนลูกเนี่ยโดนฟันที่หน้าโดนฟันที่กลางหลังอะค่ะ

ซึ่งคนที่ถ่ายแล้วก็มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กก็ไม่ใช่ใคร
สามีของผู้บาดเจ็บแล้วก็พ่อของผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
นายสุทัยสุราริสนะคะเป็นคนโพสต์เอาไว้เล่าเหตุการณ์บอกว่า
กันยายน สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที
ภรรยากับลูกของเขาถูกทำร้ายจากเด็กเมายาคลุ้มคลั่ง
เอามีดพระวิ่งไล่ฟันช่วงพักกลางวันที่บ้านพัก

และไม่ได้มีการทะเลาะวิวาสอะไรเลยด้วย
เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาเรื่องนี้จนถึงที่สุดเลยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับนายสุนัยคนนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าขออภัยนายสุทัยนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนางประดับ
ภรรยาของเขากับนางสาวสุพัตราลูกสาว

ก็เตรียมเข้าเที่ยงที่บ้านพักในบริษัท
กำลังถืออาหารจะมาหาเขานี่แหละ
เพื่อจะนั่งกินข้าวเที่ยงด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก
อยู่ลูกชายของพนักงานในบริษัท
ที่มีลักษณะคล้ายคนคลุ้มคลั่งค่ะ

แล้วก็เอามีดพระเนี่ยฟันลูกสาวเขาที่ด้านหลังหนึ่งแผล

พอภรรยาเห็นก็รีบจะวิ่งไปช่วยลูก
คราวนี้โดนฟันล้มลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็โดนกระหน่ำฟันไม่ยั้งเลยค่ะ
ภรรยาเนี่ยมีแผลที่ศีรษะสามแผล

ชายโครงซ้ายแล้วก็ขวาอีกอย่างละแผลค่ะ

ตอนนี้เขาบอกว่าภรรยาเขาต้องผ่าตัดไปสองรอบแล้ว

ไม่เคยรู้จักอะไรกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
ซึ่งแม่ผู้ก่อเหตุมาคุยกับเขาทีหลังว่า

ก็อลวาดโวยวายพังเข้าของที่บ้านไปแล้ว
นายสุทัยบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมาก
ตอนนี้อยากให้ครอบครัวคนก่อเหตุมารับผิดชอบ
เพราะหลังเกิดเหตุไม่มีใครติดต่อมาเลยนะคะ

พ่อแม่ลูกสามคนนี้เขาทำงานที่เดียวกัน
ตัวแม่กับตัวลูกต้องบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พ่อเองก็ต้องมาดูแลเพราะภรรยาอาการสาหัส

ส่วนตัวผู้เกาะเหตุตำรวจล้อมจับได้ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่สถานีตำรวจค่ะ